ใช่ค่ะคุณผู้ชมช่วงนี้ราคาทองพุ่งนะพุ่งไปเกือบแตะสามหมื่นแล้ว
หลายคนก็รอดูอยู่ว่าเอายังไงดีจะขายเออหลายคนจะขาย
บางคนบอกไม่เหลือขายแล้วจ้ะเพราะก่อนหน้านี้รอบแล้วที่ขึ้นอะ
ก็ขายไปแล้วล่าสุดค่ะเลยมีโจรเข้าไปชุกชุมอยู่ที่ร้านทองเยอะมาก
เป็นผู้หญิงที่ปราจีนบุรีนะคะทำทีเข้าไปเป็นลูกค้า
เหมือนจะไปซื้อทองแบบขอดูทองสามบาทเส้นนั้นหน่อยค่ะ
นี่เห็นไหมแล้วคือช่วงนี้ทุกคนต้องใส่หน้ากากอนามัย
มันก็จะเห็นแบบครึ่งหน้าหยิบมาดูปุ๊บคุณผู้ชมเดี๋ยวดูจังหวะนะคะ
เอาภาพย้อนกลับไปแล้วใช่ไหมเนี่ยเธอคุยกับพนักงานบอกขอดูทองเส้นนั้นหน่อย
อืมพอหยิบมาดูเสร็จปุ๊บคุณผู้ชมดู ไปเลยจ้ะ วิ่งไปเลย อืม
พนักงานก็วิ่งตามออกไปแต่ว่าไม่ทันเธอขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ร้านทองดีเยาวราชบ้านโป่งไผ่ตำบลท่าตูมอำเภอศรีมหาโพธิ์ค่ะ
เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ตำรวจเนี่ยได้รับแจ้งมาเลยว่ามีผู้หญิงเข้ามาวิ่งราวทรัพย์
ร้อยคอทองคำหนักสามบาทแล้วขี่มอเตอร์ไซค์หนีไป
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่คุณผู้ชมเห็นเจ้าของร้านที่เปิดประตูแล้ววิ่งตามออกไปน่ะ
คือนางสาวระมิดาพัฒน์พันธนาวัยสิบเก้าปีลูกสาวเจ้าของร้าน
เธอบอกว่าเธอเองเป็นคนขายนะวันนั้นแล้วเป็นคนหยิบทองให้ผู้หญิงคนนี้ไป

ตำรวจก็เลยเนี่ยพยายามแกะรอยจากกล้องวงจรปิดในร้าน
ไล่ไปตามเส้นทางต่างจนรู้ว่ารถมอเตอร์ไซค์ที่คนร้ายใช้เนี่ย
คือฮอนด้าสีดำทะเบียนหนึ่งกไก่ขไข่สี่หนึ่งห้าสองฉะเชิงเศร้า
พอตรวจสอบทะเบียนรถปุ๊บรู้ชื่อคนขี่ปั๊บ
ชื่อนางสาวสนันทาสุกูลอายุยี่สิบแปดปีนะคะเป็นชาวบ้านท่ากระดาน
อำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเศร้าตามไปจับถึงบ้านพักเลยค่ะ
มีกล้องวงจรปิดมีหลักฐานชัดขนาดนี้นางสาวสนันทายอมรับสารภาพนะคะ
บอกว่าเธอทำงานเป็นสาวโรงงานอยู่ที่เขตอุตสาหกรรม สามศูนย์สี่ อำเภอศรีมหาโพธิ์
แล้วเธอก็ก่อเหตุขโมยทองจริงตำรวจถามว่าขโมยไปทำอะไร
เธอบอกเธอติดพนันออนไลน์ค่ะเป็นเกมพนันออนไลน์ก็เลยเป็นหนี้สินหลายหมื่นบาท
เลยต้องไปขโมยทองมา ตั้งใจว่าจะเอาทองที่ขโมยมาเนี่ยไปถ่ายทองอีกทีนึง
เพราะก่อนหน้านี้แอบเอาทองพ่อไปจำนำเพื่อมาเล่นพนันนี่แหละแล้วเสีย
ก็เลยไปขโมยทองร้านนี้มาเพื่อจะไปถ่ายทองพ่อ
พอถ่ายออกมาแล้วยังเหลือนะเหลือเงินอยู่หนึ่งหมื่นบาท
เอาไปทำอะไรรู้ไหมคะ เอาไปต่อยอดค่ะ ไปเล่นพนันออนไลน์ต่อ ถามว่าได้ไหมก็หมดตัวไงคะ ค่ะ อ่า อืม
สุดท้ายตำรวจก็มารวบคาบ้านพักแล้วก็โดนแจ้งข้อกล่าวหา
วิ่งราวทรัพย์โดยใช้ยานพาหนะโดนดำเนินคดีตามกฎหมายไปตามระเบียบ
ค่ะ ใช่ การพนันไม่เคยทำให้ใครรวยนะคะ